คุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะอย่างที่ผมบอกไปนะ

ผมเบื่อคุณผมก็ทิ้งไม่ได้
ผมหน่ายแต่ผมก็ตัดใจไม่ลง

คือได้ยินก็แอบเอาผมทัดหูแล้วก็เอาฟังสักนิดนึง

แม้ว่าจะเบื่อแล้วแต่ก็ยังอยากจะฟังอีกนิดนึง

คุณผู้ชมด้วยนะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ สามสิบ ล้าน

แต่สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือตกลงเป็นของใคร
แล้วก็คดีนี้มันกระทบต่อเรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวน
เพราะหลังจากที่ทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดเขาดำเนินการไปแล้ว
สรุปไปแล้วแต่ทีนี้เรื่องมาถึงกองปราบแล้ว
แม้จะยังไม่มีคำสั่งโอนย้ายคดีอย่างเป็นทางการมาให้กอง
หนังสือแบบนี้ยังไม่มายังไม่มา
แต่กองปราบก็ทำงานอยู่นะครับ
ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องของการสืบเกี่ยวกับว่า
คลิปเสียงสนทนาที่มีเสียงคล้ายครูปรีชาพูดคุยกับแม่ค้า

ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ วันหวยออก
แล้วก็เจ๊โทรมาคุยครูถูกหวยนี่ใช่ไหม
ทำเสียงทีเล่นทีจริงถูกหวยใช่ไหม

ฟังคลิปนี้หน่อยเพราะว่าถูกปล่อยออกมาแล้ว

อยู่คนเดียวค่ะ ได้เท่าไหร่ใต้ดินได้ไปเท่าไหร่ น้องก็
เรื่องหวยมีทั้งที่เป็นสลากินแบ่งรัฐบาลแท้
กับเรื่องใต้ดินหรือเปล่าเท่าที่ สลากกินรวบ

คลิปนี้มีความยาวประมาณ สามสิบเก้า วินาที
แม่ค้าหวยสอบถามถึงรางวัลที่๑
ก่อนที่ฝ่ายเสียงของผู้ชายที่คล้าย
ครูปีชาตอบว่าไม่ได้ซื้อเลย
แล้วก็ยังระบุถึงการเล่นพนันหวยใต้ดินนะครับ

แล้วก็ได้แค่ทุนคืนเท่านั้นแหละ
ได้เท่าทุนเท่านั้นแหละ ผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ยินคลิปนี้แล้วอดใจอยู่นิ่งไม่ไหว

โทรไปโดยตรงไปสอบถามครูปรีชาไคร่ครวนถึงกรณีนี้นะครับ
ซึ่งครูปรีชาไม่ได้ไปสอนหนังสือเหมือนตามปกติ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับคำตอบจากครูปรีชาว่า
วันนี้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้จึงลาหยุดอยู่บ้าน
ปกติเวลาไปหานี่ปฏิบัติงานตลอดเลยนะ
เป็นโรคภูมิแพ้ขอพักผ่อนที่บ้านพักหน่อย

ผู้สื่อข่าวของเราไม่รอช้ายังไม่ทันบอกครูหายเร็วนะ
ไม่สบายใช่ไหมเอาเรื่องคลิปดีกว่าครู
คลิปเสียงที่มีการพูดคุยกันเป็นยังไงครู
ใช่เสียงครูหรือเปล่าเสียงแม่ค้าคนไหนคุยกันว่ายังไง
ครูปรีชาบอกว่าตนยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ฟัง
แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเชื่อมั่นในระบบยุติธรรม
จะทำให้เกิดความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย
คดีนี้ไม่เครียดไม่วิตกตอนนี้สบาย
และพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจกองปราบทุกประการ
ต้องขอให้สังคมรอเวลานิดความจริงจะปรากฏว่าใครเป็นอย่างไร
ไม่มีใครบิดเบือนความจริงได้
ขอเวลาอีกนิดนะ ขอเวลาอีกนิด

ไม่รู้กองปราบแล้วกันกองปราบต้องทำงาน

อันนี้ฟังฝั่งครูไปแล้วเพราะเราโทรไปสอบถาม

เสียงที่ปรากฏพูดคุยกันอยู่ในคลิปเนี่ยเจ๊บ้าบินเนี่ย

นางรัตนาพรสุภาทิพย์นะคะเป็นแม่ค้า
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อ้างที่ที่

ที่อ้างว่าขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้กับครูปรีชา
ยอมรับนะ ว่าเสียงในคลิปเป็นเสียงของตัวเองยอมรับ

เป็นการสอบถามหาสลากที่หายไป
ซึ่งไม่มั่นใจว่าจะอยู่ที่ใคร
และคลิปที่มีการตัดต่อเสียงออกไปหลายช่วงเหมือนกัน
เขาบอกว่าคุยกับครูปีชาคุยนานกว่านี้
ไม่ใช่แค่สามสิบเก้าวินาทีคุยยาวกว่านี้
มีการตัดต่อคลิปออกไปแน่นอนส่วนเรื่องของสลากเนี่ย
บอกว่าตามหาสลากที่หายไป
เพราะว่าแผงของเธอเธอยืนยันว่ามันมีสลากินแบ่งรัฐบาล

ก็เลยจะต้องโทรไปถามคนที่ซื้อแล้วก็คนที่สนิทกัน
มีเบอร์กันอยู่เนี่ยก็เลยถามสลากอยู่กับเธอหรือเปล่า
ฉันขายให้เธอหรือเปล่าเป็นการเช็คชัวร์กันระหว่างสองทาง
ก็ที่เจ๊บ้าบินพูดในคลิปไงเหมือนว่าโอ้โห
ทำให้ตื่นเต้นอยู่คนเดียวเนี่ยนึกว่าครูถูก

ด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ซึ่งนายอัจฉริยะไม่ให้เวลาครูปีชาแล้วนะ

บอกว่าตอนนี้มีคลิปเสียงสี่คลิป
จำนวนนั้นมีเสียงเจ๊บ้าบิน
พูดถึงเรื่องการแบ่งเงิน สิบห้า ล้านบาทกับครูปรีชา

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไม่รอช้า
ก็ถามเจ๊บ้าบินถึงคำถามนี้แหละ
เจ๊บ้าบินเคยพูดเรื่องของการแบ่งเงินกับครูปรีชา สิบห้า ล้านบาท

เจ๊ตอบว่าอะไรฮะคุณทำเสียงเจ๊ด้วย
ก็เคยพูดเรื่องเงิน สิบห้า ล้านบาทจริงนะแต่เป็นการ
เจ๊เขาจะเสียงเนิบหน่อย
เห็นพูดว่าเจ๊แล้วก็ต้องทำเสียงแบบนี้

เคยเคยพูดเรื่องแบ่งเงินสิบห้าล้านจริง

ฟังแล้วครูปีชาเจ๊บ้าบินนายอาชียะไปแล้วเรียบร้อย

ไปที่เจ๊เกียวบ้างเจ๊เกียวที่ไปสาบานกันอยู่กับหมวดจรูนอยู่วันก่อนนะ
ที่สารหลักเมืองกาญจนบุรี
ใช่ครับถือว่าเป็นพยานสำคัญอีกคนหนึ่ง
ที่บอกว่าเห็นครูปรีชาซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งจากเจ๊บ้าบิน
ได้ออกขายสลากที่ตลาดนัดหัวนาในอำเภอเมืองกาญจนบุรีตามปกติครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าวันสองวันที่ผ่านมา
ทางตำรวจกองปราบได้เริ่มเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับคดีกับเจ๊แล้วเหมือนกัน

ซึ่งเจ๊เกียวเองฉันก็ให้ปากคำไปเหมือนเดิม
ว่าก็เห็นจริงว่าครูปีชาซื้อรางวัลที่หนึ่งไป

เจ๊เกียวยังพูดถึงเรื่องของกรณีที่โลกโซเชียล
แล้วก็ทนายสิทธาทนายตั้มบอกว่าโอ้เจ๊ไขว้นิ้วในวันที่สาบานกับหมวดจรูน
เจ๊บอกว่าโอ๊ยไม่มีอะไร
ตอนนั้นมีนักข่าวส่งไวเลสซึ่งเป็นไมค์เล็กให้ อ่า

เจ๊ก็เลยต้องใช้นิ้วถือไวเลสไปด้วย

แล้วก็นิ้วที่เหลือจะทำไงได้ก็ต้องหนีบกระดาษสาบานไว้สิ

เรื่องแค่นี้อย่าเอามาเป็นประเด็นเลย

ความคืบหน้าคดีกองปราบบ้างคุณ
กองปราบนะคะโดยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบบอกว่าจากการลงพื้นที่

สำนวนนี้ก็เคยอ่านมาแล้วตั้งแต่ภาคเจ็ดทำงานนะคะ
คือได้มาแล้วแม้ว่าจะยังไม่ได้คำสั่ง

อย่างเป็นทางการอย่างเป็นหลักฐาน

ทราบว่าได้ข้อมูลจำนวนมากที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
สามารถยืนยันความน่าเชื่อถือได้
แต่จะเป็นข้อมูลที่นายปรีชาได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์
อันนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้

โดยจะเน้นเรื่องของที่สามารถพิสูจน์ได้
เป็นคลิปเสียงเป็นบทสนทนาทางไลน์
คือจะเน้นเรื่องนี้ไม่ได้เน้นความเชื่อ
หรือว่าเป็นการสอบปากคำพยานอะไรเป็นหลัก
ถามว่าจะเอาพยานทั้งสี่สิบปาก
จากการที่ทางกองบังคับการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเขาสอบไปแล้ว
มาสอบใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่า

บังคับการกองปราบบอกว่าคงไม่สอบใหม่ทั้งหมดหรอก
คนสอบเป็นบางปากที่เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง
ความคืบหน้าคืบระดับหนึ่งแล้วและเป็นไปในทิศทางที่ดี
แต่ยังไม่สามารถประเมินเป็นตัวเลขได้ว่าอยู่ในระดับใดคือ
จะบอกว่าคืบไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไร

จากถ้าบอกไปแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นการกดดัน
คณะทำงานในคดีนี้อีก
ปากนี่บอกว่าจะต้องดูก่อนว่า
สำนวนที่ได้มาจากภูทรภาคเจ็ดเนี่ย
ยังมีช่องโหวยังขาดอะไร

ถึงจะเรียกพยานคนนั้นมาพูดคุยเพิ่มเติม

ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวลือ

แล้วก็รับสารภาพแล้วว่าสร้างเรื่องโกหก เรื่องนี้พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง การทำงานของตำรวจกองปราบไม่มีรูปแบบการอุ้ม

เป็นขั้นตอนที่เปิดเผยได้ค่ะ
ความคืบหน้าฝั่งหมวดจบรูนบ้าง

เรียกร้องให้ตำรวจกองปราบสอบปากคำนายปรีชาถึงเก้าข้อ
อย่างเช่นว่าสั่งซื้อหวยจากใคร
ซื้อมาจำนวนกี่ชุดกี่ใบจำได้หรือเปล่า
แล้วก็อีกหลายข้อเลยที่ถามมาให้ตำรวจปราบราม
เขาเอาไปถามครูปรีชาหน่อยสิ
ตำรวจปราบปรามบอกก็รับไว้
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจปราบปรามเขาต้องดำเนินการอยู่แล้ว

หลังจากที่กลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ก็เปิดเผยบอกว่าอยากให้ตำรวจกองปราบ
สอบปากคำเป็นคนแรกเลย
เพราะผมเตรียมนำคำให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อฝั่งครูปรีชา
มักจะพูดไม่ตรงกันมาเป็นหลักฐานให้ตำรวจเลย
ผมเนี่ยโอ้โห ร้อนก้นแล้ว

ทนายทนายตั้มบอกนะฮะ
เพราะว่าช่วงสาบงสาบานทนายตั้มก็ไม่อยู่นะ
ในช่วงไฮไลท์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
ตอนนี้กลับมาถูกโอนโยกย้ายให้ทางกองปราบทำแล้ว

ตัวเองก็ไฟลุกอยู่พอดี
อยากทำงานตรงนี้ให้มันเสร็จสับสำเร็จซะ
ตอนนี้ทุกคนจับจ้องไปที่กองปราบ
ได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติม
อยากรู้มากเลยและเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
รอกันอีกสักนิดหนึ่ง
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเสนอข่าวไปจนถึงวันไหน
ต้องเสนอจนถึงวันที่เขาไปเบิกเงินกันไหม?
อีก ยี่สิบห้า ล้านที่เหลือใครได้ใช้ เอาแค่กองปราบแถลงก็พอ
เราก็คงจะจบแค่นั้นพอแล้ว